ถ้าไม่รักวันนี้ไม่มา อวยพร อวยพรต้องอวยพรขอให้ดูแลพี่สาวเราให้มีความสุขเท่าที่จะทำได้ทุกวันนี้อยู่แล้วขอให้ อืม เยี่ยมเยี่ยมมาก ต้องรักแล้วต้องรักครอบครัวด้วย สวยมาก
อยู่บนภูเขาได้เลย

เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดครับอย่าหยุดครับปรบไปครับปรบดังๆครับ มาแล้ว ว้าว ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับผม โอ้โห เชิญเลยครับแม่
เดินเซเซไปเก็บเลยครับ โอ้โห ปรบมือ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

ครับผม อ่า จ้า เอออะ อะรูปหลังรูปไหล่หน่อยเออ
เอาค้างไว้ค้างไว้
ตอนนี้ในใจน้องวุฒิบอกว่าเอออยู่ในโอวาทนะ
อ่าปรบมือสักรอบหนึ่งครับ คนหนึ่งแหม
สวยซะด้วยนะสวยซะด้วยนะกิริยามารยาทก็เรียบร้อยนะครับนะ
เออ อ่ากราบคุณพ่อหรือยังนะลูกสาวคนใหม่ลูกสาวคนใหม่นะ
อ่าเป็นลูกสะใภ้นะ
ยังยังไม่ให้ไปไหนยังไม่ให้ไปไหน คุณยายยิ้มอยู่ไหน
เตรียมตัวนะจ๊ะท่านต่อไปนะจ๊ะคุณยายยิ้มนะครับ
กอดด้วยอ้าวกอดคุณพ่อแน่นๆเลย อ้าวพนักงานจ๋าทิชชู่อยู่ไหนจ๊ะ
เสิร์ฟทิชชู่ด้วยจ้า เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
ขอบคุณนะครับ
หลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับและประสาทพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ
ในขั้นตอนนี้นะครับขอสงวนไว้นะครับผู้ที่อายุน้อยกว่าคู่บ่าวสาว
ทำไม่ได้นะครับผู้ที่อายุน้อยกว่าคู่บ่าวสาว
ทำไม่ได้นะครับนะฮะเฉพาะผู้ที่อายุเท่ากันนะครับ
หรือมากกว่าเท่านั้นนะครับน้อยกว่าทำไม่ได้นะครับ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ รับประทานอาหารกลางวันร่วม
กว้างเลยนะครับทีนี้ผมขอโอบ